คุณผู้ชมคะมากันที่เทศกาลดนตรีแบบฉ่ำกันบ้าง

ก้าวเข้าสู่ปีที่สี่ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
เขาได้ขนทัพนักร้องหลายแนวนะคะ

เสิร์ฟเพลงสนุกให้ขาแดนได้มันกันแบบน้ำกระจาย
ที่บอกว่าน้ำกระจายเนี่ยเขาบอกว่าเป็นบรรยากาศที่ชุ่มฉ่ำนี่ไง
งานนี้เนี่ยเรียกได้ว่าสาวหนุ่มที่มาร่วมสนุกได้ชุ่มฉ่ำ

ความฝันแต่สิ่งเหลือ